แรงบันดาลใจในการเกิดเมนูนี้ขึ้นมามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
คือจริงๆพอเรารวมรวมร้านเนี่ยเป็นร้านเส้น เราก็มีโจทย์ใหม่เพิ่มขึ้นมาว่าเราจะเอาก๋วยเตี๋ยวอะไรเพิ่มเข้ามา อืม

กินคำแรกคือต้องแบบจี๊ด ใช่ ใช่ครับ อร่อยเลย คำแรกไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ อ่า
รสชาติเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ต้มยำของเรามันเป็นยังไง?
คือหนึ่งเนี่ยมันต้องหอมน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าว

พริกนี่ต้องคั่วใหม่สด

จุดเปรี้ยวหวานเค็ม

จับแชร์เนี่ยคือวุ้นเส้นเกาหลี
กับแชร์นี่คือชื่อเรียกวุ้นเส้นเกาหลี

เลยเกาหลีแท้เลยแม่บ้านเกาหลีนี่ทำเป็นทุกบ้าน

คือเหมือนอาหารง่ายให้เรากินกันตามบ้านทั่วไป ใช่ครับ

สดีแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องทั่วประเทศ
ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรง ถ้ายังไม่รีบไปไหน
กับรายการมหาอำนาจแห่งเส้นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ที่จะขนเมนูเส้นชามเด็ดทั่วฟ้าเมืองไทย
เสิร์ฟร้อนอย่างพร้อมทานถึงหน้าจอ
ที่เกิดมายิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการขนาดนี้
เพราะวันนี้ค่ะเล่าเส้นเป็นเรื่องและเฮียน็อตเขาจัดหนัก
โดยร้านแรกนั้นนะคะเราจะขอพาแฟน
บินลัดฟ้าไปแอ่วหนุ่มเมืองเจียงใหม่

พาไปทานเมนูเส้นกันที่จังหวัดเชียงใหม่

บอกเลยว่าร้านนี้พ่อค้าละมุนเวอร์
จากนั้นนะคะเราจะพาไปเติมความเผ็ด
ก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้นฝนต้มยำโบราณ

ไม่ต้องง้อเครื่องปรุงเลยค่ะเซส
ส่วนชาวกรุงเทพก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปค่ะ
เพราะว่าเรามีเมนูเส้นผัดสไตล์เกาหลี
ที่ร้านกิมจีอาวย่านอารี
ที่รสชาติเนี่ยไม่เป็นรองออริจินัลเลยทีเดียว
เอาเป็นว่าถ้าความหิวลุกหนักมากขนาดนี้

เพราะตอนนี้เฮียน็อตสุดหล่อของเราพร้อมแล้ว

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง

และที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย

เล่าเส้นเป็นเรื่องครับผม วันนี้นะครับผมได้รวบรวมเมนูเส้นเด็ดๆทั่วฟ้าเมืองไทยมาฝากคุณผู้ชมครับ เราจะเริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนเลยครับ เพราะว่าร้านนี้นะครับมีร้านเส้นที่น่าสนใจมากๆนะครับโด่งดังขนาดที่ว่าต้องไปเปิดสาขาที่กรุงเทพเลย จุดเริ่มต้นจากเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับที่หลงไหลในเม

จะต้องพิสูจน์ด้วยตา สวัสดีครับ คุณท็อปครับนี่นะ ฮะหนุ่มรูปงามเจ้าของร้านอองตองของเรานะครับผม สวัสดี ครับสวัสดีครับ

จุดเริ่มต้นของคนรุ่นใหม่เนี่ยที่มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเริ่มต้นได้อย่างไร
คือตอนเรียนจบมาก็คุยกับที่บ้านว่า
แบบเราจะทำอะไรต่อกันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คือตัวผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยว

ก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกัน

โด่งดังขนาดที่ว่าตอนนี้ขยายสาขาไปกรุงเทพมาด้วย

มีข้าวซอยเป็นส่วนหนึ่งของเมนูเส้นครับ

ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของอาหารครับ

ก็คือเป็นสูตรเด็ดที่เราคิดค้นขึ้นมา
แล้วก็ปรับสูตรจนทำให้มันแบบอร่อย

ก็อยู่ที่อาหารอย่างที่คุณท็อปว่านั่นแหละค่ะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าสำหรับสาวแล้ว

หรือเรื่องของอาหารตาอาหารใจก็ไม่รู้

สติสติสติสติเจ้าของร้านเจ้าของ

คือคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะทำก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน

เราก็จะแบบเหมือนแบบทำก๋วยเตี๋ยวกันเป็นอยู่แล้ว

เราก็มาคิดกันกับพ่ออีกทีหนึ่งว่า
เรามาทำยังไงดีให้รสชาติมันแบบเข้มข้นขึ้น

เราก็แบบคิดค้น search หาข้อมูล
ดูว่าก๋วยเตี๋ยวเรือจริงแล้วมันทำยังไง

สูตรที่พอใจของก๋วยเตี๋ยวเรืออองตองนี่มันต้องรสชาติเป็นยังไง

คือเอ่อเปรี้ยวเค็มหวาน

อ่าชื่ออองตองมาจากอะไร
ชื่อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คิดนานมากกว่าจะได้ชื่อนี้

เราเคยแบบเอาน้ำเก๊กฮวยอะครับ

แล้วก็เขาก็เรียกน้ำตรงนั้นว่าน้ำอ่องตอง

คือเพื่อนแบบเป็นคนตลก เป็น คนตลกเออ เออเออ

เราก็เลยเออแล้วอองตองมันคืออะไร
ซึ่งมันเป็นศัพท์ที่เราเคยได้ยินกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว

มันก็เลยแปลว่าแบบเหมือนเด็กเกิดใหม่

เขาก็ใช้แทนเรียกแทนสีเหลืองด้วย

นี่เมนูทันสมัยมากเลยจริงนะครับผม

คือจริงๆทุกคนมาถึงที่ร้านเนี่ย

หมูและก็เนื้อให้เลือกนะครับผม

เอาเป็นว่างานนี้คงต้องบุกค่ะ
บุกไปล้วงสูตรเคล็ดลับกันสักหน่อยว่า
ความอร่อยนั้นมาจากไหนกันนะ

เนื้อตุ๋นนะครับผม เป็นเนื้อสันในของวัวครับ

คือเราตุ๋นกับเอ่อตัวน้ำซุปอะครับ

ก็เราตุ๋นไปพร้อมๆกับน้ำซุปเนี่ย
ทั้งวันก็ประมาณ หก ชั่วโมง

ก็รอมาเย็นแล้วก็ค่อยเอามาตัดเป็นชิ้น

ตัวลูกชิ้นที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย
คือเวลาเรากินไปมันก็จะเต็มปากเต็มคำกว่า

ใช้แบบก็เพิ่มความแปลกให้มัน
เพราะว่าลูกชิ้นก็กลมมาตลอดชีวิตของมันแล้ว

แล้วนี้ลำพูนเขามีขายแบบนี้ไหม

หน้าตาแปลกแต่รสชาติดีนะครับผม

แล้วก็พริก น้ำส้ม อะเส้นเรามีเส้นอะไรบ้าง อันนี้พริกน้ำส้ม
มีเส้นเล็กบะหมี่ครับเส้นใหญ่ วุ้นเส้น แล้วก็มีเส้นข้าวซอยเส้นใหญ่ วุ้นเส้น

ถ้าผมแนะนำเลยก็จะเป็นเส้นเล็ก
เส้นเล็กนะครับอะเราไปดูในตัวน้ำซุปกันบ้างมีสองน้ำคืออะไรบ้างครับเนี่ย
มีหมูกับเนื้อครับ เนี่ยเราก็จะเอาหมูตุ๋นกับเนื้อตุ๋นเนี่ยลงไปตุ๋นกับมันเลย ประมาณหกชั่วโมงหมูกับเนื้อ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำของเนื้อกับน้ำของหมูเนี่ยมันก็จะเข้าไปผสมผสานกันกับน้ำซุป
ซึ่งมันก็จะมีความเข้มข้นอยู่ในนี้เลยอยู่ในนี้เลยแล้วไอ้น้ำข้นข้นสีสีนี่มันมาจากไหน
คือสีเนี่ยมาจากสมุนไพรจีนครับชื่อว่ากักเซียมหรือว่าลักเซียมมันจะใช้แทนซีอิ๊วดำครับ

เอาละรู้ส่วนผสมคร่าวแล้วเรามาชิมกันดีกว่านะครับเดี๋ยวขอเมนูเป็นเส้นเล็ก เนื้อน้ำตก
ยิ่งคุยยิ่งล้วงลึกถึงสูตรเด็ดเคล็ดลับท้องก็เริ่มร้องหนักขึ้นหนักขึ้น
แต่ก็นั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าเราพักหายใจหายคอกันสักนิด
แล้วช่วงหน้ามาจัดหนักจัดเต็มกันต่อ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนกันนะจ๊ะ